พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่ยาลากันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
ผู้ชายคนหนึ่งเขาอยู่ที่ขนำของเขา

แล้วปรากฏว่าอยู่มีคนร้ายมา

แต่สุดท้ายเนี่ยกระหน่ำแทงเขาเก้าแผล
เสียชีวิตทั้งแผ่นหลังทั้งหน้าอกทั้งที่ท้องนะคะ
ตายคาขนำแบบนี้เลยนะคะ สภาพคือนอนคว่ำหน้าเลือดอาบเลยค่ะครับ

ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบอาวุธในที่เกิดเหตุ

เป็นเจ้าหน้าที่สพลำใหม่กับกู้ภัยนะที่ลงพื้นที่มาก่อน
ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่านายอิสมาแอร์เนี่ยออกจากบ้านไปขนำแล้วเงียบหายไปเลย
ก็แปลกใจเลยออกตามหาสุดท้ายมาเจอนอนจมกองเลือดเป็นศพไปแล้วค่ะ
เบื้องต้นคิดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
วันนี้คุณเนติชาวลงพื้นที่นะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
เขาบอกอยู่ระหว่างหมู่บ้านบ้านตาสากับบ้านดูทรงค่ะ
กู้ภัยเนี่ยพาคุณเนติชาวไปสำรวจขนำที่เป็นจุดเกิดเหตุอยู่ติดถนนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าไปดูแล้วเนี่ยมันยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ประตู

ลักษณะขนำนี่ค่ะเป็นที่นอนแคบแบบนี้
สินเครื่องใช้กระเป๋าสตางค์เอ่ยอะไรเอ่ยยังอยู่ครบบนที่นอนเห็นไหมคะกระเป๋าสตางค์
แปลว่าน่าจะไม่ใช่การชิงทรัพย์แล้วล่ะเพราะว่าของยังอยู่แต่เจ้าของเนี่ยตาย
ประธานหน่วยกู้ชีพกู้ภัยพร่อยยาลาค่ะนายโมฮามัดไอดีบอกว่า
พอได้รับแจ้งก็รีบมาเลยเห็นประตูทางเข้ายังปิดอยู่
พื้นที่โดยรอบก็เป็นป่าคิดว่าคนร้ายเนี่ยคงมาทางด้านหลังขนำมาแหละ
เพราะมันเดินลัดออกไปจากป่าเนี่ยไปออกถนนได้
เชื่อว่าคนร้ายต้องตั้งใจมาฆ่าผู้ตายตอนนอนหลับแน่ๆเพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย
ส่วนบาดแผลเนี่ยจากผลชนะสูตรศพคือมีแผลที่หลังท้องขวาล่างนิ้วนางมือขวา
ส่วนหน้าอกเนี่ยหลายแผลเลยค่ะเลยทำให้เลือดข้างในเยื่อหุ้มปอดแล้วก็เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตใช้ชีวิตอยู่คนเดียวฮะไม่มีภรรยาไม่มีลูกนะฮะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแต่ว่าอยู่ใกล้บ้านของน้องสาว
แต่พอน้องสาวมาดูก็ต้องตกใจในสภาพที่เจอพี่ชายนอนฟุบอยู่นะครับ
ท่ามกลางเลือดบนพื้นครับผมร่องรอยการต่อสู้เหมือนจะไม่มีนะครับ
เท่าที่เท่าที่ดูเพราะว่าเหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุจงใจมาทำ
ตอนที่ว่า ผู้เสียชีวิตหลับอยู่ครับหลับอยู่
น่าจะ แกนอนอยู่ฮะแล้วก็ คนที่มาก่อเหตุน่าจะมา จ้วงแทงบริเวณแผ่นหลัง
คนที่พบศพคนแรกคือน้องสาวของคนตายนะคะนางสาวสาภูนีค่ะ
กับสามีกลับมาจากที่ทำงานก็จะเอาข้าวมาให้พี่ชาย

แต่พอมาถึงพี่ชายนอนจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
จริงแล้วเนี่ยปกติพี่ชายเป็นคนไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะอยู่แต่ในบ้าน
แต่น้องเขยให้ข้อมูลว่าผู้ตายเคยผูกพันกับยาเสพติด

มีกลุ่มคนร้ายซุ่มสาดน้ำกรดใส่จนได้รับบาดเจ็บมาแล้วด้วย
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคนทำคือใคร

แล้วก็มีเลือดออก
พอดีจะมาให้ข้าวแกทุกวัน ค่ะ

เสร็จทีนี้เรียกเรียกแกก็แกก็ไม่ขานตอบรับไม่ตอบรับอะไร

ก็เลยไม่ตื่นก็เลยดูปุ๊บก็มีเลือดออก
ก็เลยแจ้งกู้ภัยมาดู

ใช่ค่ะ เขาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นบ้านเขาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็คือมาเจอก่อนก่อนหน้านี้เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหมเท่าที่ทราบ

คือไม่เคยไม่เคยคุยกับแกด้วยซ้ำ

ก็คือกลับมาก็คือเอาข้าวแหละจะเอาไปให้แต่ว่าเขาเสียแล้ว

แต่ก่อนหน้านั้นคือเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใช่ไหมพี่ ใช่ครับ
ปกติเขาเป็นคนยังไงบ้าง เขาเพียง
อะไรนะครับ เขาเพียงคุยคนเดียวอะไรแบบนี้
เขามีเหมือนมันมีเกี่ยวกับสตินิดนึงใช่ไหม ใช่ใช่ครับ
มันมีบ้างบางครั้ง
อะไรนานๆทีเขาอารวาสอะไรแบบนี้สาดแล้ว สามเดือนสี่เดือนก่อนครับ คือยังไงพี่
ผมก็ไม่อยู่ตอนนั้นแต่ว่าเขาว่าประมาณตีห้า หัวรุ่งไง
คนมาสาดผมก็ถามว่าใครสาดแกว่าไม่รู้
ทีมข่าวพยายามถามเพื่อนบ้านนะคะว่า
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือเปล่า

ใช่ใช่ครับปกติแกก็เก็บตัวอยู่คนเดียว
บางทีก็นานทีแกก็ไปกินน้ำชาแถวบ้านครับ
นิสัยโอเคก็เหมือนคนทั่วไปนะครับชาวบ้านทั่วไปครับ
แต่แกนิสัยของแกชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียว
ครับแล้วก็อยู่ในนี้ครับ แกออกไปไหนไหมปกติเห็นแกไปเที่ยวไปอะไรไหม ถ้าปกติแกใช่แกออกไปบ้านบ้านพี่สาวแกว่าบ้านพี่สาวแก
เพื่อนบ้านบอกได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องเพราะว่าฝนตกนะคะ เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยตำรวจสภ.ครับ ละหมายก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้
อยู่ครบไม่ได้หายไปไหนค่ะเบื้องต้นญาติญาติก็นำร่าง
ไปประกอบพิธีทางศาสนาตามศาสนาอิสลามแล้วนะคะ ครับ